คุณผู้ชมฮะวันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ
ก็เป็นวันที่อย่างที่เห็นในฉากของเรานะฮะ
ไฟเขียวผ่อนคลายมาตรการโควิดสิบเก้า
แต่ว่าท่านฮะยกกาดให้สูงไว้กาดต้องไม่ตก
ต้องไม่ประมาทด้วยนะครับแล้วก็ต้องดูว่า
คำสั่งของแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไร
เพราะแต่ละจังหวัดก็มีมาตรการในการผ่อนคลายที่แตกต่างกันนะฮะ
ไม่เหมือนกันอาจจะเป็นเรื่องของเงื่อนเวลา
หรือว่าข้อห้ามข้อห้ามปฏิบัติต่างเนี่ยนะคะ
ทีนี้มาดูที่กรุงเทพมหานครหน่อย โดยเฉพาะโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร
แม้วันนี้น้องหนูเปิดเรียนเป็นวันแรกหนึ่งกุมภาพันธ์
แล้วดูบรรยากาศสิคะเด็กบางคนบอกว่าโอ้โหเรียนออนไลน์มานานแล้ว
เป็นเดือนแล้ววันนี้จะได้มาเจอเพื่อนเจอคุณครู
ใช่นะฮะแต่ว่าที่ สำคัญ ที่สุดนะฮะ เธอ มี ทุกคน
คือมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้าของโรงเรียนต่างด้วยนะฮะ
คือเอาจริงทุกโรงเรียนแหละเขาก็ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้น
นี่เป็นบรรยากาศของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร
คือโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง
แต่ว่า สี่ร้อยสามสิบหก แห่งเนี่ยเปิดเรียนเป็นวันแรก
หลังจากที่หยุดมาตั้งแต่ธันวาค่ะ
เพื่อป้องกันเรื่องโควิดสิบเก้าระบาด
มีหนึ่งแห่งคือโรงเรียนสายน้ำทิพย์ย่านคลองเตย
เขาขอเลื่อนนะยังไม่เปิด
คือขอไปเปิดอีกทีหนึ่งอาทิตย์หน้า
ทีมข่าวของเราก็เลยไปดูบรรยากาศของการเปิดเรียนวันแรก

อยู่ตรงถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีเนี่ยนะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองก็มาส่งบุตรหลาน
แล้วเด็กทุกคนสวมหน้ากากอนามัยสวมหน้ากากผ้า

พ่อแม่ก็ต้องสแกนแอปชัยชนะไทยชนะก่อนนะ

เพื่อเป็นการรายงานก่อนว่ามาส่งบุตรหลานที่นี่นะฮะ
ถูกต้องแล้วเขาก็ต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิเพื่อวัดไข้
มีเจลแอลกอฮอล์ให้ได้กดล้างมือ

คือมาอำนวยการจราจรอยู่ด้านหน้าด้วย
แล้วก็มาตรวจพื้นที่หน่อยนะฮะ
ว่ามีการจัดการเรื่องมาตรฐานสาธารณสุขอย่างไรบ้างนะฮะ

เขาก็มีการวางแผนเรื่องของการเรียนการสอน
คือแบ่งนักเรียนค่ะให้สลับกันเรียน
กำหนดให้แต่ละห้องจะต้องมีนักเรียนไม่เกินยี่สิบห้าคน

ก็จะให้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์
แล้วก็มีเด็กส่วนหนึ่งนั่งเรียนในห้องแบบนี้

ยังเป็นพื้นที่สีแดงนะฮะควบคุมสูงสุดอยู่นะครับ
ดังนั้นเรื่องของการเปิดเทอมเรื่องของนักเรียนจะมาเรียนยังไง
เขาบอกว่าควรมีแบบนี้คือสลับเหลื่อมวันในการเรียนก่อน
อย่าเพิ่งเปิดแบบว่าเต็มร้อยเต็มที่นะครับ
ใช่แล้วก็นอกจากนี้บรรยากาศที่ด้านหน้าโรงเรียน
ก็มีพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานก็มาตรวจตราเรื่องของการอำนวยความสะดวก

แล้วท่านก็บอกนะคะบอกว่าการเปิดเรียนวันแรก
มีตำรวจจราจรกว่า สามพัน นายนะ
ปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะเลยคือบริเวณหน้าโรงเรียน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็จะต้องช่วยในการเร่งระบายรถ
ที่มารับส่งนักเรียนให้คล่องตัวที่สุด
แล้วสภาพการจราจรภาพรวมทั่วกรุงเทพมหานคร
ก็เป็นไปตามปกติคือเคลื่อนตัวได้เรื่อย
แต่อาจจะมีหนาแน่นบ้างบางบริเวณ
ซึ่งสาเหตุหนึ่งที่การจราจรยังไม่สาหัส
เพราะว่าหลายโรงเรียนเขาเปิดแบบสลับวันกันไงคะ
แล้วบางโรงเรียนก็ยังมีที่เลื่อนเปิดเรียนออกไป
เพราะว่าบางโรงเรียนบอกว่าไม่เปิดวันที่หนึ่งกุมภา

โรงเรียนก็ไปเปิดกลางเดือนโน่นเลยสิบห้ากุมภา

อย่างในโซนสาธรณ์สีลมที่มีเด็กบางส่วนเนี่ยนะอยู่ที่สมุทรสาคร ครับ
แล้วก็โรงเรียนญาติอโศกมนตรีรวมถึงสามเศษด้วยนะคะ
ทีนี้รองผู้ว่าค่ะรองผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ก็ลงพื้นที่ นายสกลทีพัทยกุล
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์บางเขน
แล้วโรงเรียนเขามีการเตรียมพร้อมเอาไว้ล่วงหน้าก่อนหนึ่งอาทิตย์แล้ว
สถานที่เตรียมอุปกรณ์ป้องกัน

เขากำหนดให้หนึ่งวันจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิเด็กสามครั้งเลยนะคุณ

ช่วงกลางวันอ้าวเด็กๆลูกมาตรวจอุณหภูมิวัดอุณหภูมิกันอีกรอบนึงและตอนเย็นก่อนกลับบ้านส่วนการรับประทานอาหารกลางวันเด็กๆเนี่ยจะรับประทานจากกล่องอาหารที่เป็นประเภทใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งอันนี้ก็สามารถที่จะทานของใครของมันใช้เสร็จก็ทิ้งได้เล
ผู้ปกครองที่ยังมีความกังวลอยู่เนี่ยนะคะ
ทางโรงเรียนบอกว่าสามารถให้บุตรหลาน
เรียนผ่านทางออนไลน์ที่บ้านได้เหมือนกันด้วยนะคะ
ครับ ไปดูกันที่จังหวัดระยองกันบ้างนะฮะ
จังหวัดระยองก็ถือว่าเป็นพื้นที่ควบคุมนะ
พื้นที่สีส้มถูกลดระดับการควบคุมมาแล้ว

วันนี้ก็มีการเปิดเรียนเช่นเดียวกันนะครับ
น้องนักเรียนรีบตื่นแต่เช้าเพื่อไปโรงเรียนกันนะครับ

พบสองพี่น้องก็คือน้องรัชตะ
แล้วก็เด็กชายนัฐกาลจันประเสริฐนะครับ
มายืนคอยรอริมถนนเพื่อเดินทางไปโรงเรียน
เด็กบอกว่าดีใจครับที่ได้ไปโรงเรียนในวันนี้
ผมก็ตื่นกันมาตั้งแต่ตีสี่แล้วฮะเพราะอยากไปโรงเรียนนะฮะ
เนื่องจากส่วนตัวเรียนออนไลน์แล้ว
มันรู้สึกแบบบางทีก็ไม่รู้เรื่อง
อยากจะถามครูหรืออยากจะคุยกับเพื่อนหรืออยากจะยังไงเนี่ย
มันก็แบบมันไม่เหมือนกับไปเรียนที่โรงเรียน

เรียนกับครูตัวต่อตัวไม่ได้เลยนะฮะ

อกจากจะอยากไปเรียนอยากไปหาเพื่อนแล้วนะฮะ
ตอนอยู่บ้านเนี่ยมันเหมือนถูกกักตัวนะฮะ
มันก็เหงานะครับไม่ได้เจอใครเลยนะฮะ
นอกจากเป็นวันคลายล็อก
เปิดเรียนในวันแรกในหลายพื้นที่นะครับ

สมุทรสาครก่อนคือสมุทรสาครเขาก็ต้องเว้นไว้ก่อน

เพราะว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ดูบรรยากาศโรงเรียนแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม
มาดูเรื่องของสถานบันเทิงกันหน่อยดีกว่า
ถ้าเกิดว่าพูดถึงสถานบันเทิงเนี่ย
ไม่นับรวมนะไม่นับรวมสมุทรสาคร
ไม่นับรวมกรุงเทพนนทบุรีปฐุมธานีสมุทรปราการเนี่ย
จังหวัดอื่นนี่ดูตารางเลยค่ะ
จะสามารถเปิดให้บริการสถานบันเทิงได้
นี่เราทำแบบสรุปให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะคะ
แบ่งแยกเลยอะหัวข้อบนสุด
เรื่องของสถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะ
เห็นไหมคะว่าจังหวัดสีส้มสีเหลืองสีเขียว
อันนี้จะเปิดได้แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของเวลา
ลดหลั่นกันไปว่าห้าทุ่มบ้างเที่ยงคืนบ้าง

ซึ่งพาไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ถูกจับตามองนะครับ
เพราะเรื่องของผับบาร์สถานบันเทิงก่อนหน้านั้นเป็นคลัสเตอร์ในการประบาดของโควิด สิบเก้า จำได้ ไหมฮะตั้งแต่ช่วงเขาดาวปีใหม่ที่วอร์มอัพนะครับแต่ ทีนี้ทางจังหวัดเขามีการผ่อนคลายให้สถานบันเทิงเปิดได้แล้ว ใช่ค่ะอืม ใช่แล้วเขาก็มีการจัด Big Cleaning

ก่อนที่จะกลับมาเปิดบริการอีกครั้งหนึ่งค่ำคืนนี้
หลังจากที่สถานบริการต้องปิดตั้งแต่หกมกราที่ผ่านมาเนี่ยนะ
โดยบรรดาพนักงาน ทุกคนเนี่ยเขาก็ตื่นเต้นเขาก็ดีใจ

แม้ว่าทางผู้บริหารของร้านเขาบอกว่าที่ผ่านมาต่อให้หยุดเนี่ยนะ
ร้านไม่เปิดแต่ก็ยังจ่ายเงินให้กับพนักงานอยู่เหมือนเดิม
แต่หลายคนเขาบอกว่าก็อยากทำงาน
อยากกลับมาทำงานเพื่อหารายได้มากกว่าหยุดงาน
แล้วนอกจากนี้ทางร้านเองเขาก็เพิ่มมาตรการ
ทางด้านสาธารณสุขจัดให้มีการเปิดระบบระบายอากาศ

แล้วก็ลูกค้าก่อนมาใช้บริการที่ร้านก็จะต้องลงทะเบียนด้วยแอปไทยชนะ

ที่นี่เนี่ยใครจะเข้ามาใช้บริการต้องลงทะเบียนด้วยแอปไทยชนะ ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการ
เริ่มดีเดย์วันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์มาไล่เรียงกันหน่อยค่ะ
ว่าพื้นที่ไหนยังคงมาตรการที่เข้มงวดอยู่บ้าง
เริ่มจาก ที่แรกเลยสมุทรสาครสมุทรสาครนี่เป็นสีแดงก่ำสีแดงเข้ม
เพราะว่าเป็นจังหวัดหนึ่งเดียวนะฮะที่ยังเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
และเข้มงวด สีแดงก่ำสมุทรสาครหนึ่งเดียวถูก ต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่คือสมุทรสาครยังไม่สามารถเปิดสถานบันเทิงได้
ยังไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้
และพวกกิจการประเภทอาบอบนวดก็ยังเปิดไม่ได้เห็นไหมคะ
สมุทรสาครช่องแรกเนี่ยมองลงมาเลยสีแดงเนี่ยมีอยู่สามจุดเห็นไหมปิดปิดปิดอยู่นั่นนะคะ
ส่วนร้านอาหารก็ให้นั่งรับประทานได้ที่ร้านถึงสามทุ่ม
แล้วก็งดดื่มสุราในร้านอันนี้ช่องแรก
ส่วนช่องถัดมาค่ะที่เป็นสีแดงสี่จังหวัดเนี่ยนะคะ
พื้นที่ควบคุมมีกรุงเทพมหานคร
พื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะมีกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีแล้วก็สมุทรปราการ
อันนี้ยังไม่ให้เปิดสถานบันเทิงและอาบอบนวด
ผับบาร์ปิดอยู่นะครับยังไม่เปิดนะครับ
ถูกต้องแต่ว่าโรงเรียนเปิดได้รวมถึงร้านอาหารเนี่ย
นั่งทานที่ร้านได้ไม่เกินห้าทุ่มนะคะ
ส่วนที่เหลือคุณผู้ชมดูตามตารางได้เลยกิจกรรมแล้วก็กิจการต่างๆ
ก็เกือบหมดนะผ่อนคลายเกือบหมดแล้ว เปิดได้ เปิดได้ อืมใช่
เปิดได้ติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็สรุปมาให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดกันนะคะ
ใช่ครับตามร้านอาหารนะฮะก็ต้องดูให้ดีนะครับ
ว่าร้านอาหารที่เราจะเข้าไปจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้หรือไม่

ก็ต้องดูว่าคุณอยู่ในพื้นที่สีอะไรนะครับ